ดาวสุภาษรา
คุณผู้ชมทะเลไทยแหมช่วงนี้กลุ้มใจมากเลย

ปูปลาที่เคยมองซ้ายก็เจอมองขวาก็เจอไม่ค่อยมีเลย
สภาพอากาศใต้ท้องทะเลความร้อนมันเกิดขึ้นค่ะ
พูดถึงเรื่องความร้อนใต้ทะเล

ท่าทางจะฝนเยอะนะคะช่วงนี้
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้ค่ะ
กำลังแรงและบวกกับตรงนู้นค่ะ
ทางตอนบนของประเทศมีร่องฝนพาดผ่าน
สองกำลังเขาบวกกันฝนก็แน่นแน่นไปเลยสิคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์แหมน่าเป็นห่วงเหลือเกิน
โดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้ฝนเริ่มเกาะตัวในทะเล
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
และยกพลขึ้นบกค่ะช่วงเที่ยง
ตอนบนของประเทศเนี่ยฝนหนักแน่นเลย
แต่ว่าภาคใต้วันนี้ฝนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจ๊ะ
นูนภาคอีสานนู่นเห็น
เวลาเป็นก้อนเบลอบลานู่นล่ะระวังฟ้าร้องฟ้าผ่าน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยค่ะคลื่นวันนี้คลื่นก็สูงเหมือนกันนะคะทะเลอันดามันคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะอุณหภูมิด้านบนเนี่ย ก่อนฝนตกร้อนมากเลยนะคะสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสเลย
แต่ว่าหลังจากนั้นไปแล้วฝนตก
สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
กำลังเย็นกำลังสบายเลย